มันไม่เข้าใครออกใครไว้ใจใครไม่ได้นะ คะ อ่า
คุณยายวัยแปดสิบปีคนนี้ค่ะคือสนิทกับรอปภคนนึง
คือรู้จักกันมานานเป็นสิบปี

ก็เลยไว้ใจค่ะให้รอปภคนนี้ไปกดเงินให้

แล้วคือเอาไปกดเงินเหลือเงินไว้ในบัญชีคุณยาย
ใช่ค่ะแล้วก็ไปกดเงินซัดเกลี้ยงเลย
แล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะคะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ยายแล้วแล้วแล้วตอนที่มันเอาเงินยายไปช่วงสองเดือนนี้
เขามาแกล้งคุยกับยายอยู่ปกติ

นี่ค่ะคุณยายสุจินพื้นผาอายุแปดสิบปี
คุณยายบอกช้ำใจจริงเธอกับร้องไห้โฮค่ะ

ขอให้ตำรวจช่วยติดตามตัวนายสุรชาติวงจันทร์
รอปภของบริษัทแห่งหนึ่งมาดำเนินคดีให้หน่อย
เพราะเมื่อสองเดือนก่อนคุณยายเนี่ยใช้ให้นายสุรชาติเนี่ย
มันคือไม่ใช่ของคุณยายคือถูกสลับไปแล้วนะคะ
เพราะว่าบัตรที่นำมาคืนมันเป็นของธนาคารเดียวกัน

จนกระทั่งเมื่อวานนี้คือคุณยายต้องการจะใช้เงินอีก
แต่กดไม่ได้เพราะรหัสผิด

ก็เลยกลับไปนำสมุดบัญชีมาถอนเงินที่ธนาคาร

ยอดเงินจากเดิมเคยมีกว่าหกแสนนะคะ
เหลืออยู่หนึ่งบาทยี่สิบสี่สตางค์เท่านั้น
ทีนี้เจ้าหน้าที่เลยขอดูบัตร เอ ที เอ็ม ปรากฏว่ามันเป็นบัตรของนายสุรชาติอะค่ะ

คุณยายบอกเสียใจมากรู้จักกับนายคนนี้มานานกว่าสิบปี
อาศัยอยู่บ้านเช่าติดกันไม่คิดเลยว่าจะทำกับคุณยายได้ลงคอนะคะ
ส่วนนายสุรชาติค่ะหลังก่อเหตุลาออกงานไปแล้วค่ะ
แล้วก็ย้ายไปจากบ้านเช่าประมาณสองเดือน

ก่อนไปยังมีการมายืมเงินยายอีกแปดพันบาทด้วย

คุณยายวิงวอนขอความเห็นใจค่ะ
บอกว่าถ้านายสุรชาติฟังข่าวอยู่

เพราะนี่คือก้อนสุดท้ายของชีวิต
ที่คุณยายได้มาจากการขายที่ดิน
แน่นอนว่าก็เตรียมเตรียมไว้ใช้ในวาระสุดท้ายนะคะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกภาสกรภัยจิต
ผู้กำกับการสพมาพตาพุธบอกว่า
ตอนนี้สั่งการพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
นำคุณยายผู้เสียหายมาสอบปากคำอีกครั้ง

เพราะว่าการตรวจสอบเพราะว่านายสุรชาติเนี่ย
กดเงินภายในปั๊มน้ำมันตำบลมาบ
ตาพุธถนนสุขุมวิทที่อำเภอเมืองระยองค่ะ
จากนี้ก็จะมีการประสานข้อมูลกับธนาคารนะคะ
ได้เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ